ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ยหกเจ็ดปีได้
สุดท้ายการสืบสวนสอบสวนพบว่า
เธอไปถูกฆาตกรรมเสียชีวิตพบศพอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
เป็นคนเพชรชบูรณ์นะศพเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ไปทำงานอยู่ที่ชนบุรีไปมีแฟนอยู่ที่นั่น
ก่อนจะหายสาบศูนย์ไปแล้วก็ถูกฆาตกรรมไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่สืบสวนสอบสวนอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
พรุ่งนี้จะชาปนกิจศพแล้ว
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับหลายคนนะฮะ
ทั้งคนที่เป็นคนใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัย
หรือว่าที่วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่เนี่ย
เราก็ไปดูความคืบหน้าล่าสุดให้

ที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
ก็คือที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ใช่ซึ่งชัดบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
โดยคบกันลักษณะที่เขาเนี่ยรับได้

มันเกิดจากความหึงหวงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
คือใช้อดีตแฟนความจริงตอนนั้นเขาก็ยังไม่เลิกกันหรอกนะ
เปิดใจกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
เขาขอยืนยันคำเดิมอย่างหนักแน่น

วันนี้ชัดได้มานั่งไล่เรียงช่วงเวลาต่างนะครับ

ตอนนั้นมีตัวเขานะกับอีกคนนึงเป็นคนขับรถตู้ชาวไทย
สมมุติว่าชื่อน็อตก็แล้วกันนะ
ประมาณเดือนกันยายนปีห้าสี่นะครับ
ชัดบอกว่ามีผู้ชายคนไทยอีกคนนึง
คนนี้ชื่อเอ็ม สมมุติว่าชื่อเอ็มนะ
คือประมาณว่าตัวเองเนี่ยรักและยอมได้

ถูกต้องรับได้หมดจะไปอยู่กับใครอะไรรับได้หมด
เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วกลับมาหาเขาที่ห้องของเขาก็แล้วกันประมาณอย่างนี้
เมื่อเดือนธันวาคมปีห้าสี่นะฮะ
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของชัดระยะเวลาหนึ่ง
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของชัดระยะเวลาหนึ่ง
ในช่วงเดือนธันวาคมปีห้าสี่เนี่ยแหละมาถึงมกราคมปีห้าห้า
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เวลามีใครมาจีบไปคบกับใครอะไรยังไง
กระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปี๕๕
บอกว่ามีชายชาวไต้หวัน ชื่อว่าหารสมมุตินะชื่อหาร
หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อกับชัดไป
จนถึงเดือนกรกฎาคมปีห้าห้าเดือนนั้นนั่นแหละ
แล้วก็บอกประมาณว่าชายชาวไต้หวันคนนี้ขี้หึงมาก
ก็เลยมาขอให้ชัดช่วยพาไปนู่นไปนี่หน่อย
ตั้งแต่กรกฎาคมปีห้าห้าเป็นต้นมา

อันนี้ชัดเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ
จนกระทั่งเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
แล้วก็เริ่มคุยกันใหม่
ก่อนที่เดือนพฤษภาคมปีห้าเจ็ด

มารู้ข่าวเนี่ยฮะผ่านมาหกเจ็ดปีว่าอ้าวเสียชีวิตแล้วนะครับ
แต่ไม่ใช่ก็ศพอยู่ที่ชนบุรีนั่นแหละ
เราก็พยายามสอบถามชัดนะครับว่า
แล้วก็ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้เยอะแยะขนาดนี้

ก็อาจไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ได้

หลังจากที่ไปคบกับชายชาวไต้หวัน

เขาบอกว่าเขารู้จักทั้งคู่นะ

ชายคนนี้บอกว่าวันนั้นชัดโทรมาบอก
ที่คนไต้หวันเช่าเอาไว้ ให้ตัวเองเนี่ย

ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ขับรถไปรับชัด
ซึ่งชัดบอกเขาแค่ว่า

เราให้ไปพาไปเป็นเพื่อนครับ ใช่ครับ ฝากไปเพื่อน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

มากไปไหนมาไหนก็ขับรถไปก็เลยไม่ค่อยอยากจะเชื่อที่ว่าจะไปคนเดียวโดยไม่เอารถไป เนี่ยนะฮะ ทีมข่าว ค่ะ
ไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับพี่ชายของนายชัดด้วยนะครับ
ซึ่งเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่า
เขาเชื่อว่าน้องชายของเขาไม่ได้ฆ่าออย
เพราะว่าน้องชายเนี่ยรักออยมาก
ถึงขนาดยอมให้ออยเนี่ยไปคบกับผู้ชายคนอื่นได้
ระหว่างที่คบหาอยู่กับออยนะครับ
ตลอดเวลาที่คบหากับน้องชายของเขาเนี่ย
ออยก็มีคนอื่นที่มาเที่ยวมาหามารับอยู่เรื่อยนะ

พี่ชายของชัดบอกว่าเขาก็เห็นแบบนี้
ขณะที่ตัวของออยเองก็มักจะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับเพื่อน

แต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาชัดเหมือนเดิม
เพราะไม่มีใครรับออยได้เกี่ยวกับเรื่องที่เขาคบหลายคน
ก็มีแต่ชัดนี่แหละที่รับได้นะครับ
พี่ชายของชัดบอกว่าครั้งล่าสุดที่ออยหายตัวไป
ก็คือพฤษภาคมปีห้าเจ็ดนะ
น้องชายของเขาก็ยังคิดว่าออยเนี่ย
อาจจะไปอยู่กับใครไปอยู่ที่ไหนสักพักนึงเดี๋ยวคงกลับมา
ก็ไม่ได้มีท่าทีเสียใจอะไร
เพราะว่าเขาขนของออกไปอยู่กับคนอื่นบ่อย
แต่น้องชายก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ของออยเอาไว้ตลอดนะครับ
ไม่ได้เอาไปไหนเพราะก็หวังว่าออยเนี่ยจะกลับมา
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผ่านไปปีสองปีสามปีจนห้าปีหกปี

ผิดกับผู้ชายชาวไต้หวัน
ผู้ชายคนสุดท้ายคนล่าสุดที่รู้ข่าวว่าคบหาอยู่กับออยเนี่ย
หลังจากออยหายตัวไป
ก็ไปบอกคนอื่นว่าเนี่ยตามหาออยอยู่ตามหาออยอยู่
แต่ที่บอกตามหาออยแต่กลับขายบ้านขายรถ
ขายทุกอย่างที่ซื้อให้ออยขายทิ้งไปหมดเลย
มันสวนทางกับคำพูดอยู่เหมือนกัน
เวลาที่ออยหายไปแต่ละครั้งเนี่ย เขาก็ยังตั้งหน้าตารอ
คือยังรอคอยว่าวันหนึ่งออยจะกลับมา
เหมือนทุกครั้งที่เคยเป็นอะเวลาออยหายไปทิ้งเป็นเดือนสองเดือนหรือสามเดือนเงี้ย
น้องชายผมก็จะก็เหมือนว่าแรกอาจจะแบบมีอาการหน่อย
แต่หลังไม่มีอาการแล้วเพราะว่าความเคยชินรู้อยู่แก่ใจว่าออยไปทำงานบ้าง
ไปอยู่กับผู้ชายคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างนี้

ในเมื่อวันที่ออยแบบทะเลาะกับผู้ชายคนนั้นหรือว่ามีปัญหากับใครหรือว่าอะไรอย่างนี้ออยก็จะกลับมาอยู่กับน้องชายผมตลอด
และล่าสุดเนี่ยที่ออยหายไปเนี่ย ที่ผมเห็นเท่าที่ผมเห็นน้องชายผมก็คือ
ความเข้าใจก็คือว่าออยหายไปเป็นปกติเหมือนทุกครั้งที่เคยเป็น
น้องชายผมก็ไม่ได้มีอาการอะไรข้าวของเครื่องใช้ของออยอะไรตั้งแต่
ก็ยังเก็บรักษาไว้เหมือนเดิมเหมือนกับว่ายังรอให้ออนกลับมาอยู่
เหมือนเหมือนปกติที่เคยเป็นนะครับ
เนี่ยฮะคือพี่ชายออยเขาก็พยายามตอบข้อสงสัยที่ เพื่อนหรือว่าญาติของออยแปลกใจ
ว่าทำไมแฟนของออยอย่างชัดไม่ตามหาดูไม่เสียใจไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย
ตอนที่ออยหายไปค่ะเขาบอกว่าก็ออยเป็นอย่างนี้บ่อย
ใช่ก็คิดว่าหายไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็กลับมา
แต่คราวนี้มันนานแล้วไม่กลับมาแล้วกลายเป็นถูกฆาตกรรม
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่วัดวิมลยานประชาสรรค์ที่ตะมนต์ศรีมงคลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ
เป็นบ้านเกิดของพริตตี้ออยนะครับ
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของออยนะครับ
คืนนี้เป็นการสวดศพคืนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีชาพนักกิจศพแล้ว
ก็ได้คุยกับคุณแม่ของน้องออยนะครับนางเกษรเทียนโสภา
แม่บอกว่า เรื่องที่ชัดเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมาตรงนี้
นะครับ ชัด แม่ยืนยันว่ายังคือคนที่แม่กับญาติญาติสงสัยมาก
ที่สุดนะ ซึ่งชัดเนี่ยฝากข้อความมายังแม่ผ่านคุณภูริพัฒน์
ผู้สื่อข่าวของเราว่าเพราะว่าคุณภูริพัฒน์ได้ไปสัมภาษณ์มา บอกว่า
ได้ทำออย เป็นคนอยู่ด้วยคนสุดท้ายเท่านั้นแต่ไม่ได้ทำ
ร้ายออยแล้วอยากขอโทษแม่นะวันที่เขาไล่ออยออกจากบ้านไป
คืนนั้นแล้วออยก็หายไปเลยสุดท้าย ถูกพบว่าถูกฆ่ากลายเป็น
ศพเนี่ยนะ พอแม่ของน้องออยได้ฟังเรื่องแบบนี้นะครับที่
ทางฝั่งของชัดเขาฝากมาเนี่ยคุณแม่ของน้องออยก็โอ้โหลักษณะ
แบบคือโกรธมากนะ แล้วก็บอกว่ายังไงก็ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เด็ดขาด ว่าชัดจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นกับ
การเสียชีวิตของออย นางเกษรได้บอกไปถึงคนร้ายที่ฆ่า
ลูกสาวตัวเองนะครับ ซึ่งไม่รู้จะสื่อถึงใครนะแต่ขอบอก
ไปถึงว่ายังไงก็ไม่มีทางยกโทษให้อย่างเด็ดขาด เพราะ
ทำร้ายลูกสาวของเธอถึงขั้นเสียชีวิต พร้อมกับประกาศว่า
จะไม่อโหสิกรรมหรือว่าให้อภัยด้วยนะครับไม่ต้องมาขอโทษ
ต้องมาขอเข้ามาศพ เพราะตัวเองและครอบครัวของออยไม่

แม่แม่ให้อภัยได้ไหมมันขนาดเนี้ย ไม่ให้
น้องเราเสียชีวิตเลยอะ ขอให้ตกตายไปตามกันก็แล้วกัน นี่ ถ้าเกิด
มันอยากจะมากราบศพมากราบขอโทษเราไม่อยากให้มาไหม อือไม่ใช่
เข้าด้วย ไม่ให้ไม่ให้เข้ามากราบด้วย เนี่ยทำลูกเกินไป มันเกินไป
เขาอยู่นะต้องคิดอย่างนี้เนี่ย ทำลูกตายขนาดนี้ต้องมา
เข้ากราบ เราไม่มีทางให้ ไม่ให้อภัย ยายตกตามตายตกไปตามกัน
เลยขอให้เจ้าหน้าที่จับไปไว้ที่เถิด มันจะได้ตกตายไปตามกัน จริง
ฉันคิดอย่างนี้ แม่ของออยบอกว่า คนที่ทำเนี่ยย่อมรู้ดี
กับใจนะครับจะบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็บอก
ได้นะแต่ตอนนี้ลูกสาวของเธอเนี่ยแหละคือฝ่ายที่เสีย
ชีวิตไปแล้วไม่สามารถพูดอะไรได้ตอนนี้ก็ทำได้เพียง
แค่รอให้ตำรวจเร่งรวบรวมหลักฐานแล้วก็นำตัวคนผิดมา
ลงโทษนะยืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้อภัยพรุ่งนี้จะมีพิธี
ชาพนักกิจศพของน้องออยนะครับเวลาสิบสี่นาฬิกานะครับ ซึ่ง
ทางคุณแม่บอกว่าหลังจากชาปนกิจศพลูกสาวเสร็จแล้ว ก็
จะนำกระดูกของลูกเนี่ยไปตั้งคู่กับคุณพ่อที่เพิ่งเสีย
ชีวิตไปเหมือนกัน พ่อกับลูกสาวจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง